ส่วนวันนี้เผาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับน้องเปียโนเด็กหญิงวัยน่ารัก
สามขวบที่ถูกพ่อแท้ๆเนี่ยหลอนยาแล้วก็ฆ่าจนเสียชีวิตตั้งแต่สามมกราคมที่ผ่านมาค่ะ
บรรยากาศวันนี้คือเป็นไปด้วยความโศกเศร้าเลยนะคะ
คุณย่าเนี่ยบอกว่านี่คือวันที่ย่าเสียใจที่สุดในชีวิตค่ะ สี่โมงเย็นนะคะ
พิธีชาปนกิจศพของเด็กหญิงนรีนันหรือว่าน้องเปียโนเนี่ยก็ถูกจัดขึ้น
ที่วัดหนองน้ำแดงในตำบลบ้านไร่อำเภอลาดยาวจังหวัดนครสวรรค์ค่ะ
อย่างที่เราติดตามข่าวกันมาน้องเนี่ยต้องเสียชีวิตอย่างโหดเยี่ยม
เพราะถูกพ่อแท้อุ้มไปไว้กลางไร่เอาดินยัดเข้าปากเข้าจมูกเข้าตาน้อง
จนน้องหายใจไม่ออก ผลชนสูตรออกมาว่าน้องขาดอากาศหายใจจนเสียชีวิตนะคะ
บรรดายญาติญาติทั้งฝั่งพ่อและฝั่งแม่ก็มาร่วมงานกันรวมถึงชาวบ้านนะคะ
ต่างคนต่างก็กอดอกรูปหลังปลอบใจกันแล้วกันนะคะ
พิธีชาปนกิจน้องเปโนเนี่ยก็เหมือนกับพิธีชาปนกิจทุกคนทั่วไปนะคะ
ก็มีสวดมาติกาบังสกุลมีการกล่าวไว้อะไรมีการวางดอกไม้จันทร์
แล้วก็ทำการเผาชาปนกิจนะคะ มันมีสิ่งที่พิเศษกว่างานอื่นๆอยู่นิดนึงค่ะ
คือทางญาติเนี่ยเขามีการเปิดเพลงของนักร้องที่ชื่อแหวดออนอนง
เป็นเพลงที่น้องเปียโนชอบชื่อเพลงกระโดดเด้านะคะ
ก็เลยทำให้ชาวบ้านเนี่ยฟังเพลงแล้วอาจจะยิ้มออกมาได้บ้าง
บางคนก็อาจจะยิ้มกับจังหวะเนื้อเพลงแต่เชื่อว่าหลายคนน่าจะยิ้ม
เพราะนึกถึงตอนที่น้องเปียโนได้ฟังเพลงนี้ ก็คงจะได้จดจำภาพน่ารักน่ารักของน้องไว้นะคะ
คุณย่าอนงนาฏค่ะ ย่าคือคนที่เลี้ยงเปียโนมาตั้งแต่เด็ก นอนด้วยกันทุกคืน
ย่าบอกว่าวันนี้คือวันที่ย่าเสียใจที่สุด
ไม่ว่าจะเป็นการสูญเสียหลานสาวที่รักวัยสามขวบ
หรือการที่คนก่อเหตุคือลูกชายแท้ของตัวเอง
ย่าบอกให้มันเป็นไปตามเวรตามกรรมของแต่ละคนก็แล้วกัน
เรื่องคดีความก็ให้เป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ถูกนำตัวไปฝากขัง

ว่าทำทำไมสำนึกบ้างไหมรู้สึกยังไง
ล้มตัวลงไปนอนในรถคุมตัว
แล้วก็กระดิกเท้า

เนี่ย เหมือนสบายใจเลยนะ แล้วก็ยังยืนยันว่า

เขาถูกผีอีแก่หลอกไปในไร่มันหลังบ้าน
น่าหดหูใจมากนะครับแบบนี้นะก็ต้องตรวจสอบกันต่อนะฮะ